โรงเรียนอัสสัมชัญมัธยมนะครับร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการแปลอักษรเป็นภาพพระบรมชายาธิสลักษณ์อย่างพร้อมเพลียงและงดงาม
ติดตามจากรายงานของคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ
นักเรียนโรงเรียนอสัมชันจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน
แปลอักษรเป็นภาพพระบรมชายาธิสลักษณ์จำนวนเก้าภาพ
เพื่อถวายอาลัยแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ไปติดตามภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันค่ะ
พระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ภายใต้ชื่อยุวราชาอภิวาทราชสดุดี
เป็นภาพแรกที่นักเรียนชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ

รวมใจกันแปรอักษรเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อโรงเรียนอัสสัมชัญ

ต่อมาเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี ชื่อภูมิพลมหาราชา พระผู้สถิตบนฟากฟ้านิรันดร์กาล
การแปรอักษรครั้งที่สี่เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์กับพสกนิกร
ภาพที่ห้าทรงประทับลงกลางใจไทยทั้งชาติถ่ายทอดพระอริยบทขณะทรงงาน
ภาพที่ หก พระบรมฉายาลักษณ์ประจำใจไทยทุกบ้านหรือภาพที่มีทุกบ้าน
การแปรอักษรที่ยิ่งใหญ่งดงามและพร้อมเพรียงกันในครั้งนี้
มีจุดเริ่มต้นมาจากความตั้งใจของนักเรียน และอาจารย์ที่ต้องการแสดงพลังความสามัคคี
และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตามรอยพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยนอกจากภาพพระบรมฉายาธิสลักษณ์จากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ไทยแล้ว
ยังมีการแปลอักษรที่เป็นข้อความเร็วหรือโค้ดเคาท์
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย แม้จะยังไม่มีกำหนดการว่าฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรครั้งที่ ยี่สิบแปด จะมีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ แต่นักเรียนจากโรงเรียนอัสสัมชัญพร้อมด้วยอีกสามชายล้วนอย่างกรุงเทพคริสเตียนเท